ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐพาคุณผู้ชมไปดู

ผิดหมดเลยเป็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นซุปเปอร์เกิลจริง
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะที่บอกว่าเธอจะ
เป็น super girl ของเราในวันนี้ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงเล็กๆแต่ว่าลงไปโบกรถซึ่งตอนนั้นถนนมันติดนะ
รถมันติดนะไปโบกให้ขยายออกหน่อยค่ะมีรถพยาบาลมาแล้วก็ไหว้ขอบคุณอย่างสวยงามแบบนี้ด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ น้องน่ารักมากเลยนะ

ต้นคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะช่วงเวลานั้นค่ะจะเห็นว่าทางตรงกลางเนี่ยมันเหลืออยู่นะ
แต่มันเหลือไม่พอที่จะเป็นที่ที่ให้รถกู้ชีพกู้ภัยเขาผ่านไปได้
มันคันใหญ่ไงมันเป็นรถตู้และเนี่ยค่ะรถติดแบบนี้เลย
น้องคนนี้ซึ่งยืนรอรถเมย์อยู่เห็นแบบนั้นลงมาเลยค่ะ
แต่น้องน่ารักมากคือน้องลงมาแบบยกมือไหว้แบบพี่เขยิบหน่อย
คือจริงเหตุการณ์แบบนี้เราประชาสัมพันธ์กันอยู่ตลอดนะคะว่าเวลารถติดติดแล้วมีรถพยาบาลมาเนี่ย
สิ่งที่ทุกคนทำได้คือเบี่ยงซ้ายขยับชิด
คนที่อยู่เลนซ้ายของรถพยาบาลเบี่ยงซ้ายขยับชิด
คนอยู่เลนขวาก็เบี่ยงขวาขยับชิด

ค่ะและเนี่ยค่ะไม่มีคนขยับน้องก็เลยจะต้องลงมา
เป็นสื่อกลางให้ทุกคนช่วยกันขยับ
และเดินแบบนี้เดินไปเรื่อยบอกทุกคันไปเรื่อย
เพื่อให้ทุกคันขยับจนชิด

ชมน้องจริงนะจริง
คนที่อยู่ในรถต้องอายน้องเหมือนกันนะ
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะรถกู้ชีพกู้ภัยคันนี้ค่ะ

คนที่ถ่ายคลิปนี้คือคนที่ขับรถพยาบาลคันนี้
จุดนี้นะคะไปถามคนขับรถมันเกิดขึ้นแบบไหน
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตอนนั้นไปรับผู้ป่วยสูงอายุจะไปหาหมอ
รับจากจรรย์ห้าสิบเจ็ดไปที่โรงพยาบาลวชิระ

แต่ว่าเนี่ยได้น้องคนนี้ลงมาช่วย
และทำให้รถพาผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้สูงอายุไปถึงโรงพยาบาลได้สำเร็จ
ทีมข่าวค่ะไปตามหาไปตามหาน้องคนนี้หน่อยสิ
ซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้หน่อยซิ
น้องเป็นนักศึกษาค่ะจากชุดแน่นอนเลย

คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุ
ชื่อว่านางสาวสุธานาศศรีเพชรหรือน้องมุก
น้องมุกเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นยืนรอรถอยู่อยู่ริมถนนจรรย์สนิทวงศ์
กำลังจะไปเรียนหนังสือเก้าโมงเช้าไง
แต่รถติดมากเลยแล้วก็ได้ยินเสียงไซเรน
วีวอวีวอมาแล้ว
เธอก็บอกว่าแสดงว่ารถไปไม่ได้
เธอก็เลยตัดสินใจลงมาโบกเพื่อเปิดทางให้นะคะ
ตอนนั้นในใจคิดแค่ว่าอยากให้คนในรถ
ไปถึงโรงพยาบาลเร็วที่สุดเพื่อให้เขาได้ปลอดภัย

ไม่ได้หมายความว่าต่อว่าใครเลยนะสักคันเดียวเธอบอก

ในใจคิดว่าทุกคนมีน้ำใจพร้อมที่จะช่วยเหลือกันอยู่แล้ว

เธอก็เลยเป็นคนไปแนะนำว่าชิดซ้ายหน่อยค่ะ
ถอยหลังอีกนิดนึงจนมันทางมันเปิดไปได้

ชื่นชมกว่าบางทีเวลาที่เราแบบแค่หยิบมือถือ
คือมาถ่ายคลิปว่าเนี่ยดูสิรถติดไม่ยอมมีใคร

ลงไปช่วยค่ะปิดปิดโปรแกรมถ่ายมือถือก่อน
อันนี้ดีอันนี้ดีชื่นชมน้องมุกมากนะคะ